อีกหนึ่งคลิปบนโลกออนไลน์นะคะเป็นคลิปที่ชาวเน็ตแห่กันชื่นชมค่ะ
เป็นคุณลุงเป่าเมาส์ออร์แกนจะไพเราะทราบซึ้งขนาดไหนติดตามกันเลยค่ะ
เสียงเมาส์ออร์แกนของชายชราท่านหนึ่งค่ะ ที่เป่าเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมี อยู่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้มีผู้บันทึกไว้แล้วก็โพสต์ผ่านเฟซ
ที่ใช้ชื่อว่าณัฐรุดาชุนค่ะ โดยก็มีผู้เล่านะคะ ผู้โพสต์เนี่ยเล่าว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่พี่สาวส่งมาให้ดู ขณะที่พี่ทำงานอยู่ เดินออกมาก็เห็นชายสูงอายุคนนี้กำลังเป่าเมาส์ออร์แกนเพลงสรรเสริญพระบาร
มีจึงได้ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ โดยชายสูงอายุคนนี้นะคะ ปกติจะทำหน้าที่จิตอาสา แล้วก็เป่าเมาส์ออร์แกนเป็นวณิพกอยู่ที่ตามตลาดนัดย่านมหาชัย แล้วก็แถวโรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
เพียงหนึ่งวันนะคะ มีผู้เข้าชมแล้วกว่า สี่ล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพัน ครั้ง ถูกแชร์ไปกว่า หกหมื่นสามพันหกร้อย ครั้ง หลายคนที่ได้ฟังเสียงเมาส์ออร์แกนของคุณปู่ท่านนี้นะคะ พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะ ว่าเป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งจริงๆค่ะ